คราวนี้จับได้คาหนังคาเขาเลยค่ะ
คือจับอาวุธปืนไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นปืนยาวเป็นอาวุธสงครามนะ
กระสุนอีกสี่หมื่นกว่านัดนะคะ
ถ้าเกิดจับไม่ได้นะของพวกนี้จะถูกส่งข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านแน่
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงรายนะคะ
ที่ตำบลเวียงพางคำหลังจากที่มีสายเขารายงานมา
บอกว่าจะมีคนส่งกล่องสินค้าคล้ายกับของผิดกฎหมาย
ตอนนั้นเนี่ยก็เจอกับผู้ต้องสงสัยกำลังขนถ่ายสินค้าอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวเข้าตรวจค้น

นางจ๋ามเนี่ยนะเป็นคนขับรถกระบะสีบอลเงิน

ก็คือนายกวาวพลอยอายุสามสิบสองปีขับรถ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาแสดงตัวขอตรวจค้น
ตรวจไปมาเจอกล่องกระดาษค่ะ
ก็มีอาวุธเป็นอาวุธสงครามจำนวนมากเลยนะคะ
ทั้งปืนพกสั้นสิบสามกระบอก

กระสุนเนี่ย สี่หมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นัดนะคุณ

เยอะมากค่ะรวมมูลค่าแล้วประมาณสี่ล้านบาท
ทีนี้ก็ต้องคุมตัวทั้งสองคน
ก็คือนางจ๋ามกับคนขับรถก็คือนายกวาวชาวเมียนมาเนี่ยนะคะ
รวมถึงของกลางเอาไปสอบสวนที่ศูนย์ละกากรแม่สาย
ทีนี้นางจ๋ามก็รับสารภาพ
บอกว่าเธอได้รับการว่าจ้าง
ตังค์ที่ว่าจ้างเนี่ยคือสองหมื่นบาทนะ

ฝากรถส่งไปที่จังหวัดท่าขี้เหล็กของเมียนมา
ทีนี้ก็ขับรถไปรับกล่องสินค้าหลายกล่องเลย
ที่บริเวณหลังห้างเป็นห้างค้าปลีกในอำเภอแม่สาย
หลังจากนั้นเนี่ยนางจ๋ามก็นัดนายกวาว
กวาวเอารถตู้เอารถตู้มารับของ

ก็ตั้งใจจะส่งข้ามไปยังฝั่งท่าขี้เหล็ก

แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อหาค่ะ

แล้วก็พรบออาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน
ถูระเบิดดอกไม้ไฟแล้วก็สิ่งเทียมอาวุธปืน

ก็ต้องนำส่งทางสำนักงานสอบสวนแม่สาย

เพราะมันไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนคุณสืบสกุลคุณผู้ชม

แล้วก็ต้องนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ